เหตุการณ์นี้กันหน่อยครับคุณยายอายุแปดสิบครับ
หายออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก

แล้วสภาพคือเริ่มแห้งกรังแล้วอะครับ

ก็น่าแปลกนะคือหามาต้องนานหลายวัน

รับแจ้งจากกำนันตำบลแก้งสนามนางนะครับ
บอกว่าเนี่ยมีคนหายออกไปจากบ้าน

ตรวจสอบล่าสุดไปเจอว่ากลายเป็นศพ
อยู่ที่กลางไร่อ้อยบ้านสาลาหนองขอน
ตำบลบึงพะไลอำเภอแก้งสนามนาง
เป็นศพของผู้หญิงสูงอายุครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นผู้ตายคือคุณยายนาง
อายุ แปดสิบเอ็ด ปี หายออกจากบ้านไป
แล้วลูกหลานญาติญาติก็ประกาศตามหาตั้งแต่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา

คาดว่าคุณยายออกมาจากบ้านและด้วยอาการหลงลืม
เดินออกจากบ้านคงจะมาดูไร่อ้อยนะฮะ

ออกมาตั้งแต่ช่วงสายๆแล้วก็ไม่เจอใคร
พอจะหาทางกลับบ้านจำไม่ได้แล้วไง
ด้วยอาการหลงลืมของผู้เท่าผู้แก่นะครับอายุมาก
บวกกับอากาศที่ร้อนจัด
อากาศก็ร้อนหาทางกลับบ้านก็ไม่ได้จำก็ไม่ได้
อาจจะเหนื่อยล้าหน้ามืดแล้วเป็นลมวูบและเกิดฮิสโตรกหรือเปล่า
ทำให้ช็อกหมดสติแล้วเสียชีวิต

ญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายครับ
ตำรวจก็เดี๋ยวจะส่งร่างไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนให้ครอบครัวและญาตินั้นนำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะฮะ
ระมัดระวังกันหน่อยนะครับช่วงนี้นะบ้านไหนมีผู้เท่าผู้แก่
เด็กเล็กดูแลให้ดีอย่าให้คลาดสายตานะครับ